อีกสองเดือนก่อนที่พรบและกฎหมายฉบับนี้

แต่ว่าตอนนี้ทางชาวบ้านเองก็นอนไก่หน้าผากอยู่เหมือนกัน

อยากได้รับคำชี้แจงจากหน่วยงาน
ครั้นจะเข้าไปหาหน่วยงานก็กังวลเหมือนกัน
จะต้องเสียค่าปรับตามคำถามที่ชาวบ้านบอก
แล้วจะทำยังไงกันดีในช่วงนี้นะครับ
ดังนั้นเดี๋ยวเราพูดคุยกับทางผอสำนักงานเจ้าท่า
ภูมิภาคสามจังหวัดเพชรบุรีกันหน่อย

ครับ สวัสดีครับคุณสืบสกุลและคุณอาริยาครับ ค่ะ
ใช้ช่องทางรายการของเราชี้แจงชาวบ้านหน่อยฮะ
สิ่งที่ต้องการจะชี้แจงชาวบ้านณขณะนี้ผอ.อยากจะบอกอะไรบ้างครับ
ครับคือจริงแล้วพรบการเดินเรือในน้ำน้ำไทย
ว่าด้วยการล่วงล้ำลำแม่น้ำเนี่ย
มันตราขึ้นหรือบัญญัติขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยห้า
แล้ว แล้วก็กฎหมายฉบับใหม่นี้ทาง คณะรัฐบาลหรือผู้บริหารเนี่ยได้แก้ไขเพิ่มเติม
ฉบับที่ สี่สิบเจ็ด พ ศสองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับครับอืม ครับ
สรุปของสาระสำคัญของกฎหมายฉบับนี้ก็คือ
เหตุผลและความจำเป็นที่ทางรัฐบาลได้ออกกฎหมายฉบับนี้ก็คือเห็นว่า

ลงในแม่น้ำลำคลองและชายหาดของ
ชายหาดสาธารณประโยชน์ต่างเนี่ยให้มัน
ได้มีผลบังคับดีขึ้นนะครับก็เลยออกกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมา

สาระสำคัญของกฎหมายฉบับนี้ก็คือ
กฎหมายฉบับเก่าก็คือผู้กระทำความผิด เกี่ยวกับปลูกสร้างอาคารหรือสิ่งอื่นใดล่วงล้ำลำแม่น้ำเนี่ยจะมีโทษปรับ
อย่างเดียวในอัตราโทษไม่น้อยกว่าตารางเมตรละ
บาทแต่ไม่เกินตารางเมตรละหนึ่งหมื่นบาท

แต่พอกฎหมายฉบับใหม่ขึ้นฉบับที่แก้ไขใหม่เนี่ย
ก็จะเพิ่มโทษเป็น๓ส่วนก็คือ
มีเพิ่มโทษจำคุกกับผู้กระทำความผิด
จะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปี
ครับ หรือข้อที่สองก็คือเพิ่มโทษปรับ
โดยคำนวณพื้นที่ในอัตราไม่น้อยกว่าตารางเมตรละ หนึ่งพัน บาท
แต่ไม่เกินตารางเมตรละสองหมื่นบาท

หรือทั้งจำทั้งปรับแล้วก็มีการเพิ่มโทษของการปรับเป็นรายวัน
ในกรณีที่สั่งให้ลื้อถอนแล้ว

ให้ปรับเป็นรายวันในตารางเม็ดละไม่เกินสองร้อยบาท
ครับในกรณีที่สิ่งลงน้ำที่จะเกิดขึ้นใหม่นะครับ
พอครับกฎหมายนี้บังคับใช้แล้วใช่ไหมครับ
บังคับใช้แล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ
เอ๊ะแล้วมีข่าวที่ออกมา ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
มิถุนายนคือเป็นบทเฉพาะการของกฎหมายฉบับนี้คือ
ในกรณีที่ผู้ที่ มีการก่อสร้างสิ่งลงรับน้ำโดยไม่ ได้รับอนุญาต
หรือไม่เป็นไปตามอนุญาต
ก็ให้เจ้าของหรือผู้ครอบครองเนี่ยมายื่นแบบแจ้งการฝ่าฝืนต่อเจ้าท่า
ภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันนับแต่กฎหมายฉบับที่สิบเจ็ดมีผลบังคับใช้
ก็คือวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้า

ตอนนี้ถ้าดูเรื่องบทเฉพาะการตรงนี้ชาวบ้านบอกว่า
ก็ไม่กล้าเข้าไปที่จะไปยื่น
เพราะกลัวจะโดนปรับหรือจะโดนย้อนหลังหรือจะโดนอะไรก็ตาม
เพราะที่นี้มันมีทั้งที่เอกสารสิทธิ์ไม่มีเอกสารสิทธิ
แล้วชาวบ้านกังวลเรื่องหนึ่งคือแต่ก่อนเขาอยู่แบบนี้
แต่ว่าตลิ่งมันเข้ามาเองหรือเปล่า
มันจะเกิดจากการกัดซ้อแล้วมันก็ทำให้
มันเหมือนกับมีสิ่งลุกล้ำยื่นออกไป
ดังนั้นชาวบ้านเลยอยากจะถามผอด้วยนะครับ
ว่าพอทางกรมเจ้าท่าเองมีการออกสำรวจ พื้นที่ตรงนี้
หรือยังแล้วมีพื้นที่ลุกล้ำยังไงบ้างฮะ
ในส่วนของพื้นที่ลุกล้ำเนี่ยมันมันก็มีทั้งกัดเซาะกันทั่วไปทั้งประเทศ
แล้วก็ กฎหมายฉบับนี้เป็นการเป็นนโยบายของรัฐบาลเรา
แล้วก็การที่จะ จะรับรู้รับทราบว่ามีการกัดซ้อหรือไม่
มากน้อยเพียงใดก็โดยการมาการแจ้งแบบการฝ่าฝืน
การปลูกสร้างสิ่งลมน้ำเนี่ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะลงไปตรวจสอบเอา
ตามแนวเอกสิทธิ์ของโฉนดที่ดิน
ถ้ามีการกัดซ้อแล้วก็มีการหวงกันท่านก็ยังมีสิทธิ์อยู่ในแนวโฉนดที่ดินเดิมอยู่ครับ
แต่ตรงนี้ชาวบ้านนี่แหละฮะไม่กล้าท่านดังนั้นท่านจะบอกชาวบ้านยังไงบ้าง
ชาวบ้านบอกกลัวเหลือเกินไปถึงก็โดนยึดโดนปรับอะไรอย่างนี้ฮะ
จริงแล้วในเรื่องกฎหมายฉบับนี้ผมก็ได้ในจังหวัดเพชรบุรี
ผมก็ได้มีการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง
เช่นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม
สองพันห้าร้อยหกสิบ ผมก็ได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ประชาชนในพื้นที่
โดยเฉพาะพื้นที่ ตำบลบางตะบูนเนี่ย
ประชุมกันที่หอประชุมเทศบาลเนี่ย
วันนั้นก็ประมาณสองร้อยถึงสามร้อยคนก็สอบถามอ่า
เกี่ยวกับข้อปฏิบัติและข้อบังคับของกฎหมายฉบับนี้
ก็เป็นที่เข้าออกเข้าใจของประชาชนในระดับหนึ่งแล้วครับ
เหรอฮะแต่ว่าก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ยังกลัวอยู่นะท่านนะท่านผอ.
หมออีกนิดหนึ่งถ้ามีการลื้อถอนจริง
สำหรับท่าเทียบเรือที่ชาวบ้านเขาก่อสร้างขึ้นมาลงน้ำเนี่ยนะฮะ

แล้วเขาจะอยู่ยังไงเพราะเดินทางทางเรืออย่างเดียว

ตรงนี้นี่จะพอจะอธิบายชาวบ้านยังไงได้บ้างคะผอ.
จริงแล้วถ้าเทียบเรือเนี่ยเป็นสิ่งล่วงรับลำน้ำ
ที่พึงอนุญาตอนุญาตได้
ถ้าท่านมาแจ้งแบบฝ่าฝืนกับเจ้าท่า

อยากให้เข้ามาที่จะคุยมาสำรวจกันใช่ไหมฮะ

เอาละครับขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่านะครับ
ภูมิภาคที่สามจังหวัดเพชรบุรีผอคำรณอินจันทร์ด้วยนะครับ
ก็มาชี้แจงตรงนี้ตรงนี้จริงเรื่องเรื่องที่ต้องคุยกันเยอะนะนะครับ
แต่ที่สำคัญเดี๋ยวเราจะตามติดต่อเนื่องว่าทางหน่วยงานเข้าไป
ชี้แจงพูดคุยกับชาวบ้านให้เกิดความเข้าใจและมั่นใจอย่างไรบ้าง